คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่เราตามกันต่อ
ก็คือกรณีที่ในเป๋าถูกกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยค่ะ

ซึ่งอาการของในเป๋าตอนนั้นนี่ก็คือโดนฟันกระโหลกนะ
แขนขามือโดนฟันเส้นเอ็นที่นิ้วก็ขาด
ทีนี้ในเป๋าบอกว่าชนวนที่มันเกิดขึ้นนี้
คนที่ชื่อว่าเนย
น้องเนยเนี่ยน่าจะเป็นตัวลวงเป็นคนล่อมาให้มาที่คอนโด
น้องเนยสายทานยิ้มอำภัยเป็นเน็ตไอดอลด้วย
แต่ว่าเป็นแฟนอดีตแฟนของเก่งลายพราง

เพราะว่าน้องเนยเป็นอดีตแฟนของเก่งลายพราง

เราได้ยินคำว่าเก่งลายพรางเก่งลายพรางมีข่าวอะไรอีก
ใช่มันผัวพันเกี่ยวพันธุ์อะไรกันบ้าง
ต้องบอกก่อนว่ากรณีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเก่งลายพรางอะไรนะคะ

เพราะว่าทางด้านในเป๋าที่เป็นผู้บาดเจ็บเอง
ก็บอกว่าน้องเนยน่าจะมีส่วนรู้เห็นทางฝากฝั่งของน้องเนย
ก็มายืนยันความบริสุทธิ์ไปพบตำรวจเหมือนกัน
บอกว่าตัวน้องเนยเนี่ยไม่ได้เป็นตัวลวงไม่ได้เป็นตัวล่อไม่ได้เป็นนกต่อเลย
แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งกลับเหมือนกัน
ทีนี้ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะ
ใช่ตอนประมาณตีสี่เนี่ยนะคะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะ
คือตอนนั้นเนี่ย ในเป๋าเนี่ย เขาถูกชวน
บอกว่าหลังจากดื่มกินกันเสร็จแล้วเอามาดื่มต่อไหมล่ะ
ชวนไปที่คอนโดแล้วคอนโดนี้น้องเนยน่ะเขาพักอยู่ชั้นเก้า
แทนที่จะขึ้นไปชั้นเก้าเขาชวนกันไป
เนยบอกว่าไม่อยากให้ขึ้นไปที่ห้องชั้นเก้าไปที่ชั้นแปดละกัน
แล้วพอไปถึงที่ชั้นแปดเนี่ย จู่ๆตอนที่กำลังจะนั่งดื่มนั่งกินกัน
ช่วงใกล้เช้าเนี่ยมีคนสามคนมาคุยกับน้องเนยก่อน
พอหลังจากคุยกันเสร็จแทนที่น้องเนยจะนั่งดื่มกินเสร็จ
เนยบอกว่าขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะขึ้นไปนอนที่ชั้นเก้า
เป๋าก็งงอ้าวเนยเนยชวนมาแล้วทำไมเนยหนีขึ้นไปนอนก่อน

แต่ทีนี้หลังจากนั้นมีวัยรุ่นนะคะลงมารุมทำร้ายเป๋า
คือถามเลยคนไหนชื่อเป๋าแล้วหลังจากนั้นก็รุมกระทืบ
แล้วโดนฟันด้วยค่ะคุณผู้ชมเป็นสิบคนเลยนะ

กลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบกรูกันเข้ามาทำร้ายเขา
เตะทั้งต่อยทั้งใช้มีดฟันจนต้องแกล้งตายนะฮะ
ถึงพากันกลับออกไปจากห้อง

พาเขาไปส่งโรง

เพื่อจะไปโรงพยาบาลเพราะเป๋าแกล้งตายอยู่ในห้อง
แต่ตอนหลังเพื่อนก็รู้แหละว่ายังไม่ตาย
ก็จะรีบพาส่งโรงพยาบาลนะครับ
ปรากฏว่าขณะที่อยู่ในลิฟต์

แล้วไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งจะรุมทำร้ายเขา
ทีนี้ก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นกันในลิฟต์อีก
เพื่อนของเป๋าต้องยกมือไหว้ขอชีวิต
จนกระทั่งสุดท้ายสามารถนำเป๋าส่งโรงพยาบาลได้

ก่อนที่จะเข้าแจ้งความที่สนบางเขนต่อนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม

เป๋าถึงเข้าแจ้งความที่สนบางเขนนะครับ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเอาอาการของเป๋าที่โดนนิดนึงนะ
ก็คือโดนฟันกระโหลกศีรษะเย็บมากกว่าสิบเข็ม

นิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้ด้านขวาก็ขาดนะคะ
ทีนี้ค่ะมาฟังกันต่อกับเรื่องของทางคดี
เพราะว่าเป๋าหรือว่านายวุฒิชัยดาวเรือง
อายุ ยี่สิบห้า ปีที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ

กับทางพนักงานสอบสวนสนบางเขน
ซึ่งเป๋าบอกว่า
ถูกนางสาวสายทานยิ้มอำภัยหรือว่าน้องเนย
ที่เป็นอดีตแฟนของเก่งลายพรางมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
เป๋าบอกแบบนี้ว่าน้องเนยมีส่วนรู้เห็นแน่เลย
เพราะว่าตอนที่ชวนมานั่งดื่มที่ห้องเนี่ยนะ
เหมือนกับน้องเนยรบร้าวอยากให้มาอยากให้มา

ไอ้ที่มันกลายมาเป็นเรื่องเป็นราวนี้

เป๋าบอกว่าก่อนหน้านี้เคยทักไปหาคนชื่อแนน

เขาเป็นอดีตแฟนเก่าของเป๋า
ก็สอบถามสารทุกข์สุขดิบธรรมดา
แต่ปรากฏว่าแฟนคนปัจจุบันของแนนเนี่ยชื่อว่าแบงค์

เหมือนกับแบบมึงอย่ามายุ่งนี่แฟนกูอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วในเป๋าก็บอกว่าอ้าวก็เคยเป็นแฟนเก่ากูเหมือนกัน
แล้วก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ถูกรุมทำร้าย
เพราะว่าวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายหนึ่งในนั้น

คือเป๋าเขาบอกเขาจำหน้าได้มีในแบงค์ด้วยนะฮะ
ก็เลยคิดไปถึงว่าสงสัยสาเหตุ
เกิดจากการที่ไปแชทแบบนี้แหละนะฮะ อืมเดี๋ยวฟังเสียงของในเป๋าหน่อยนะคะ ทุกอย่างมันเป็นไปไม่
ได้ครับมันเป็นไม่ได้ที่มันจะบังเอิญแบบขึ้นไปพอดีแล้วพวกมันลงมาพอดีเพราะว่าพวกนั้นเนยเนยบอกเนยไม่รู้ว่าพวกนั้นอยู่ห้องเนยได้ไงอ้าวแล้วแล้วคือ คือเนยจะไม่รู้ได้ยังไงเนยเป็นเจ้าของห้อง เนยเช่าห้องอยู่กับกับกับนายในป่าที่
คือตอนนี้เป๋าเขาคิดแบบนี้เลย
บอกว่าเนยนี่แหละเป็นตัวล่อเขา
มาที่คอนโดย่านแจ้งวัฒนะแห่งนี้
เพื่อที่จะให้กลุ่มวัยรุ่นมารุมกระทืบเขา
ใช่ค่ะเพราะว่าเนยกับแนน

แต่ทีนี้คุณผู้ชมพอเราฟังทางฝั่งของเป๋าแล้ว
เรามาฟังทางฝั่งของเนยบ้างดีกว่า
เพราะว่าเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามเนยเหมือนกันนะคะ
เนยเนี่ยก็นำหลักฐานส่งให้กับทีมข่าวดูด้วยนะ
มันเป็นข้อความแชทข้อความแชทนี้ยืนยันว่า
ตอนที่ชวนมาที่ห้องเนี่ยเนยไม่ได้เป็นคนชวน
แต่คนที่ชวนเนี่ยเป็นเพื่อนอีกคนนึงในกลุ่มของเนยชื่อว่าปลา
คือวันนั้นปลาขอโทรศัพท์ของเนยไปเล่นนะคะ
แล้วก็ไปชวนเป๋าเนี่ยให้มาที่ห้องเนยบอกแบบนี้นะ
แล้วเนยก็บอกด้วยบอกว่าเอาจริงก็รู้จักแหละกระเป๋า

ยืนยันด้วยว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเป๋าถึงไปบอกตำรวจแบบนั้น

ใช่แล้วเนยก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
เนยก็ไม่ยอมนะจะแจ้งความกลับเหมือนกัน

เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมความคืบหน้าทางคดีเนี่ย

หัวหน้าพนักงานสอบสวนสนบางเขน
ก็บอกว่าตอนนี้ได้สอบปากคำพยานห้าปาก

แล้วก็ให้การสอดคล้องกันถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะ
หลังจากนี้จะเรียกพยานที่เหลือมาสอบปากคำให้ครบถ้วน
ว่าใครจะเกี่ยวกับคดีนี้บ้าง
ซึ่งตำรวจมุ่งประเด็นไปที่เรื่องของชู้สาว
เป็นประเด็นหลักในการก่อเหตุนะคะ
ขณะที่ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนผู้กำกับการ
สถานีตำรวจนครบานบางเขนก็ยืนยันบอกว่าตอนนี้
ตำรวจรู้ตัวหมดแล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เป็นกลุ่มเยาวชนแล้วก็อยู่ระหว่างการประสาน
กับผู้ปกครองให้มามอบตัวโดยเร็วด้วย
ใช่นะครับมีการประสานให้มามอบตัววันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้คือวันนี้แหละครับ
ส่วนกรณีที่พาดพิงไปยังเนย
ก็ต้องฟังคำให้การพยานก่อนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการรุมทำร้ายหรือไม่
การรับฟังคำให้การของเนยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ และสุดท้ายเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่ม
เนยนะครับได้ไปที่โรงพักบางเขนเพื่อไปมอบหลักฐานเป็นคลิปเสียงให้ตำรวจ
และแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
โดยผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นแค่เพื่อน
ไม่ใช่คนรักหรือว่าสามีใหม่แต่อย่างใดนะครับ
โดยเนยบอกว่าในคลิปเสียงและหลักฐานแชทยืนยัน
เธอไม่ได้ชวนนายวุฒิชัยหรือเป๋ามาที่ห้อง
คนที่ชวนก็คือนางสาวปลาเพื่อนของเธอ
และขณะเกิดเหตุเธอขึ้นนอนไปแล้วเธอไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นนกต่อล่อหลอกให้นายเป๋ามาถูกทำร้าย

และไม่ต้องการดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวหา

เข้าใจว่าเป๋าเป็นผู้บาดเจ็บมีสิทธิ์คิดอย่างนั้น
คิดได้คิดไปเพราะทั้งหมดเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
แต่เรื่องจริงเป็นการวิวาสส่วนตัวระหว่างสองคน
ที่เป็นแฟนเก่าและเป็นแฟนใหม่ของแนน
ก็คือเป็นเหตุการณ์วิวาสส่วนตัวระหว่างเป๋ากับแบงค์เท่านั้นเอง
เขาอาจจะขัดใจอะไรกันเรื่องเกี่ยวกับอดีตแฟน
เรื่องกับแฟนกูแฟนแฟนเก่ากูแฟนใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ
เนยเขาก็ยืนยันแบบนี้แต่เขายืนยันในตัวของเธอเองก่อนเลย
บอกว่าฉันไม่ได้เป็นนกต่อล่อหลอกให้เป๋ามาถูกกระทืบตรงนี้
เพราะว่าเนยบอกว่าพอหลังจากที่เกิดเหตุเนยนี่แหละ
เป็นคนพาเป๋าไปส่งโรงพยาบาลด้วย
แต่ว่าทางด้านแม่ของเป๋าพอเห็นอาการลูกชายว่าโดนหนักขนาดนี้
บอกว่ายังไงก็ไม่ยอมนะเดี๋ยวจะแจ้งความ
เห็นบอกว่าอันนี้มันถึงขั้นจะพยายามฆ่าเลยอันนี้คุณแม่บอก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูวันนี้ใช่ไหมคะ
ความคืบหน้าวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ย
ที่จะมีการประสานทางผู้ปกครองให้มามอบตัวของกลุ่มวัยรุ่น

คดีนี้ชื่อของบุคคลเยอะเลยนะ